มีอดีตผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดชนบุรีค่ะอยู่อยู่มีรถคันหนึ่งขับตามมาประกบ
แล้วก็ยิงนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าเคราะห์ดีมากเพราะว่าเขารอดตายหวุดหวิดมันพลาดเป้าค่ะ
เบื้องต้นเข้าใจว่าน่าจะเป็นประเด็นการล้างแค้นส่วนตัวแต่ว่าตำรวจเองก็ยังไม่ได้ปักใจว่าจะเป็นประเด็นไหนที่แน่นอนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลหนองซ้ำซากในอำเภอบ้านบึงช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูธรบ้านบึงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ แล้วก็สอบถามข้อมูลจากนายภัยศิษฐ์นันทชลากรกิจ
ขณะกำลังขับรถเข้าบ้านพักนะคะ
จากการตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่
แล้วก็มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดค่ะเห็นผู้ชายสองคนสวมหมวกผ้าปิดบังใบหน้า
นายภัยสิทธิอดีตผู้ใหญ่บ้านที่รอดชีวิตเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
เขาเพิ่งกลับจากซื้ออาหารกำลังขับรถเข้าบ้านก็เห็นแล้วล่ะว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่สวนมาทางด้านขวา
แต่อยู่คนร้ายที่ซ้อนท้ายควักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่เขาทันทีเลย
พอถามว่าพอจะคิดออกไหมว่าคู่กรณีจะเป็นใคร
มันจะเกิดจากอะไรได้บ้างเขาบอกว่าน่าจะมาจากลูกชายเขานี่แหละ
คือมีประเด็นที่ลูกชายเขาไปยิงคู่อริบาดเจ็บในงานวัดค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างสู้คดีกันแต่ไม่แน่ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอาจจะอยากแก้แค้น
ยิงพ่อแทนลูกก็เป็นไปได้
คิดว่าเออมันเล่นลูกชายผมไม่ได้มันก็คงจะมาเล่นพ่อนะผมว่าหาผมอิทธิพลผมไม่ใช่อิทธิพลเลยวันไหนนี่ครอบครัวผมอยู่ไม่เป็นสุขเลย ทำหากินก็ไม่ได้ ลำบาก ต้องจ้องระวังลูกปืนเนี่ยแล้วผมไม่คิดว่าผมไม่เคยมีปัญหากับมัน
ด้านตำรวจภูทรบ้านบึงบอกว่ายังไม่ขอฟันทงนะคะว่า
จะเป็นการล้างแค้นส่วนตัวหรือว่าประเด็นไหน
ขอเวลาสืบสวนสอบสวนให้แน่ชัดก่อน
ส่วนการตรวจสอบรอยกระสุนปืนก็พบว่ายิงเข้ากระจกหน้ารถแล้วก็ประตูข้างคนขับเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็จะเร่งตรวจวิถีกระสุนปืนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ